ค่ะวันนี้นี่ถือว่าเป็นวิกฤตของคนกรุงจริงนะคะ
เพราะว่าหลายจุดทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร
เจอกับน้ำท่วมแล้วก็ส่งผลกระทบ
บางคนรถเสียไม่สามารถที่จะขับต่อไปได้
เดี๋ยววันนี้นะคะมีประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน
รวมถึงเรื่องของข่าวลือที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย

เดี๋ยววันนี้เรามาบอกกันข้อมูลไหนจริงข้อมูลไหนเท็จนะคะ

สักครู่ฝนตกมาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะฝนตกหลายพื้นที่ด้วย
อัปเดตกันหน่อยที่หน้าจอไลน์ของเรานะครับ
สำหรับในช่วงแรกเราก็มาดูกันเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตอนนี้เนี่ยภาพรวมถือว่าเริ่มลดระดับลงสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้ทั้งรถโดยสารประจำทางแล้วก็เรือสามารถกลับมาให้บริการได้เหมือนเดิมค่ะ
นายประยูนช่วยแก้วรักษาการผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.
เปิดเผยว่าปริมาณน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ลดลงแล้วก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
รถโดยสารประจำทางทั้งหมดก็กลับมาให้บริการในเส้นทางเดินรถตามปกติ
แต่ว่าที่การจราจรบางพื้นที่ยังคงติดขัดอยู่บ้าง
ก็เพราะว่ามีรถยนต์ขนาดเล็กที่จอดเสียอยู่ทางเท้าจำนวนหนึ่งตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ก็เลยขวางการเดินรถส่งผลให้ล่าช้าไปบ้าง
และถ้าหากเกิดเหตุฝนตกหนักน้ำท่วมขังอีก
ขสมกก็วางแผนใช้รถวิ่งรับส่งผู้โดยสารเฉพาะจุดค่ะ

โดยเฉพาะย่านรัชดาลาดพร้าว ศาลอาญา พระรามเก้า สุขุมวิท และดินแดง
เพื่อไม่ให้ประชาชนต้องเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางตกค้าง
พร้อมทั้งแนะนำผู้โดยสารนะคะว่าถ้าจำเป็นต้องเดินทางด้วยรถประจำทาง
ส่วนทางด้านกรมทางหลวงก็ได้แจ้งเตือนจุดเฝ้าระวังที่อาจจะเกิดฝนตกน้ำท่วมขังทั้งหมด
จุดในกรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนวางแผนการเดินทาง
กรณีที่จะมีฝนตกหนักสะสมอีกนะคะ
นายชวลิต เมธยประภาส กรรมการผู้จัดการบริษัทครอบครัวขนส่ง
ผู้ให้บริการเรือคลองแสนแสบก็คาดว่าเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันพรุ่งนี้ค่ะ จะสามารถให้บริการเรือเที่ยวแรกได้ตามปกติ
เพราะว่าระดับน้ำเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ถ้าไม่มีปริมาณฝนตกหนักสะสมเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ